เราจะไปตามเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดชายภูมิ

คนในบ้านหลังนี้ถูกยิงเสียชีวิตสี่ศพ

พ่อแม่ลูกสาวลูกเขย

ทุกศพเนี่ยกระสุนเข้าที่ศีรษะนะฮะ

มือปืนที่ยิงเขาแล้วเนี่ยยิงแล้วหนีไปนะฮะ
เดี๋ยวเรื่องมือปืนเดี๋ยวไล่ให้อีกทีนึงนะครับ
วันนี้หลังได้รับแจ้งเนี่ยเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
คือในบ้านเนี่ยนอกจากผู้ใหญ่สี่คนนี้ที่ถูกยิงเสียชีวิตทั้งหมดนะครับ

มีเปรย์อยู่เนี่ยมีเด็กแปดเดือนอยู่คนหนึ่งด้วยนะ
ไม่รวมเด็กผู้ชายอีกคนนึงที่รอดไปได้นะฮะ
ส่วนนี้คือสภาพพื้นที่ชาวโบ้งชาวบ้านมาดูกันเต็มเลยครับ

ผมเองเนี่ยได้ยินข่าวตอนบ่ายนี้ก็ตกใจ
บอกบ้านหลังนึงมีคนถูกยิงตายสี่ศพ

สุดท้ายเนี่ย หนีไปแล้วเนี่ย ไปฆ่าตัวตายยิงตัวตายหนีความผิดเหมือนกัน

รวมแล้ววันนี้ห้าศพ

อยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลบ้านยางอำเภอกเกษตรสมบูรณ์นะครับ
ทั้งหมดเนี่ยเป็นคนในครอบครัวเดียวกันนะครับ

ผู้ที่เสียชีวิตสี่ศพนี่ครับ
นางวันเพ็ญเขียวเข้าอายุห้าสิบนี่เป็นแม่ในครอบครัวนะฮะ
นายสมศักดิ์เขียวเข้าก็อายุห้าสิบเหมือนกัน
สามีนางวันเพ็ญนะฮะสองคนนี้คือพ่อกับแม่
นางสาวสุนิสา อายุสามสิบนี่คือลูกสาว

และนายอดุลวันจงคำอายุ๓๐
สามีนางสาวสุนิสาเป็นลูกเขยของนางวันเพ็ญกับนายสมศักดิ์
ส่วนจุดที่ไปเจอศพนะครับท่านผู้ชมครับ
ศพแรกที่ไปเจอเนี่ยอยู่ที่แคร่ข้างบ้าน
คือศพของนายสมศักดิ์ คนที่เป็นพ่อในครอบครัว นะฮะ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยคือถ้าไล่ตามช่วงเวลาการก่อเหตุเนี่ย
เจ้าหน้าที่คาดว่าจะถูกยิงเป็นคนที่สาม นะครับ ค่ะ
ที่ห้องหน้าบ้านเนี่ยมีศพของนายอดุลลูกเขยนะครับ
นี่ถูกยิงอยู่ในห้องนะฮะคาดว่าถูกยิงเป็นคนแรกเลย
ลักษณะของผังของห้องในบ้านพื้นที่ต่างที่เจอศพเป็นแบบนี้นะครับ
เข้าไปในบ้านเนี่ยจะมีห้องนอนชั้นล่าง
มีศพของผู้หญิงสองคนก็คือสองแม่ลูกนะฮะ
นางวันเพ็ญที่เป็นแม่กับนางสาวสุนิสาที่เป็นลูก
เสียชีวิตถูกยิงอยู่ในห้องเดียวกัน
นี่นะครับ ศพของนางสาวสุนิสาเนี่ยนอนหงายอยู่ที่ซอกประตูห้องนะครับ
ข้างตัวมีโทรศัพท์มือถือตกอยู่เครื่องหนึ่ง
ในห้องนี้พัดลมยังเปิดอยู่เลยครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะ คือศพของนางวันเพ็ญคนที่เป็นแม่เนี่ยนอนคว่ำหน้าอยู่ที่ข้างที่นอน
โอ้โหแล้วที่เห็นแล้วมันสลดหดหูที่สุด
ข้างที่นอนตรงนี้เนี่ยมีเปรย์เด็กอยู่นะเปรย์เด็กนะ
คือคนร้ายเนี่ยขณะลงมือเนี่ยในเปรย์นี้เนี่ยมีเด็กอายุแปดเดือนเป็นลูกสาวคนเล็กสุดของนางสาวสุนิสานอนอยู่ในเปรย์ด้วย
คือน้องอยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดเลย
เปรย์นี่ไหมฮะข้างข้างเปรย์เนี่ยนี่คือศพของยายของเด็กนะครับ
และในเปรย์นี้มีเด็กหญิงอายุแปดเดือนนะฮะ โอ้โหเดชบุญเหลือเกินที่คนร้าย มันไม่ยิงเด็กด้วย
อืม โอ้โหท่านผู้ชมครับบ้านหลังนี้ ส่วนมือปืนที่ก่อเหตุเนี่ยชาวบ้านบอกเห็นนะฮะ คือนายสายชนชาลีเปี่ยมอายุสามสิบห้าปีนะครับ คือตาม
พื้นที่ของภูมิลำเนาที่เขาอยู่เนี่ย
เป็นชาวหมู่เก้าตะบนสะโพนทองอำเภอกเกษตรสมบูรณ์ในชายภูมินี่แหละนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ออกไล่ติดตามตัวเลยนะครับหลังจากที่รู้ว่าคือนายสายชนนะครับไล่ไปจนรู้ว่าหลบหนีไปอยู่นู่น
สำนักสงฆ์นะฮะเป็นลักษณะของสำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรมหลวงปู่สำเร็จลุน อยู่บ้านจมื่นตำบลบ้านเดืออำเภอเกษตรสมบูรณ์
ห่างจากจุดเกิดเหตุบ้านหลังเกิดเหตุยี่สิบกิโลเมตร
แต่พอไปถึงเนี่ยนายสายชนยิงตัวตายนะครับยิงตัวตายหนีความผิด
สภาพศพของนายสายชนที่มือข้างขวายังกำปืนสั้นขนาดเก้ามมเอาไว้อยู่เลยนะครับ
นี่ฮะกลายเป็นว่าห้าศพนะครับเหตุการณ์ในวันนี้
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์ชื่อนางเพ็ญประพาพาพักดีบอกกับเรานะครับบอกว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยอยู่ที่บ้าน
นี่ฮะคุณพี่เพ็ญประภานะครับ บอกกับคุณวิรยุทธ์ปราณีผู้สื่อข่าวของเรา บอกตอนเกิดเหตุเนี่ยเที่ยงเที่ยงบ่ายๆเนี่ยพี่อยู่ที่บ้านนะ
แล้วเสียงปืนเนี่ยมันดังขึ้นหลายนัดมากก็วิ่งออกมาดู เห็นนายสายชนคนก่อเหตุเนี่ย เดินเข้าไปในบ้านหลังนี้ คาดว่าตอนนั้นมีคนถูกยิงไปก่อนแล้ว
ก็คือนายอดุลคนที่เป็นคนที่เป็นลูกเขยของบ้าน ศพนายอดุลเนี่ยอยู่ที่ห้องหน้าบ้าน รายที่สองเนี่ยถ้าดูจากสภาพศพในบ้านน่าจะเป็นพ่อคือนายสมศักดิ์นะฮะ ก็เป็นพ่อตาของนายอดุลเพราะว่า ขุดร่องน้ำอยู่ที่ข้างบ้านนะครับค่ะ
หลังจากนั้นมีเสียงปืนดังขึ้นอีกพอสิ้นเสียงปืนเนี่ยในบ้านเนี่ยคาดว่ามีคนถูกยิงอีก เพราะในบ้านเนี่ย นางวันเพ็ญคงกำลังเลี้ยงหลานสาวคนเล็กที่อยู่ในเปล นะฮะ แล้วนายสายชนเนี่ยคงเดินออกมานอกบ้านจะขี่จักรยานยนต์หนีออกไป ค่ะ อืม
ระหว่างนั้นนางสาวสุนิสา นะฮะที่เป็นลูกสาวของบ้านกลับมาถึงบ้านพอดี โอ้โหแล้วมากับเนี่ยมากับลูกชายคนกลางอายุสองขวบนะฮะ เพิ่งไปซื้อส้มตำมานะครับ คือพอมาถึงเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ คาดว่าตอนนั้นคงจะเห็นแม่ตัวเองถูกยิง เค่ะ โอ้ย ลยกรี๊ดลั่นแล้วคงจะวิ่งเข้าไปในตัวบ้าน ค่ะ
นายสายชนเนี่ยคงเห็นก็เลยวิ่งเข้าไปแล้วไปจ่อยิงอีก แต่อาจจะจ่อยิงเข้าไปทางหน้าต่าง ทำให้ทางนางสาวสุนิสาก็เลยถูกยิงเสียชีวิตอยู่ในห้องเดียวกับแม่นั่นแหละ แล้วก็ขี่จักรยานยนต์เนี่ยหลบหนีไป ค่ะ อืม
ใช่ค่ะส่วนลูกชายวัยสองขวบอะค่ะคนร้ายไม่ได้ยิงน้องนะคะ อืม

มาด้วยกันก็คือพาเข้าบ้านมาด้วยกันนะคะแต่ว่าเป็นจังหวะที่นางสาวสุนิสาเนี่ยเห็นแม่ตัวเองถูกยิงล้มอยู่กับพื้นก็เลยร้องกรี๊ดขึ้นมาคนร้ายเลยวิ่งกลับมาก่อเหตุซ้ำ
เท่ากับว่าในบ้านเนี่ยยังมีอีกสองคน คือเด็กชายวัยสองขวบ กับเด็กหญิงอายุแปดเดือนที่อยู่ในเปลนี้ แต่คนร้ายไม่ได้ยิง เดี๋ยวฟังเสียงพี่เพ็ญประภาหน่อยนะฮะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พอดีเห็นเขาออกมากันเลยเห็นหลานเดินออกมา ก็รีบเข้า มาอุ้มเอาหลาน แล้วก็เข้าไปดูพ่อเขา
ค่ะ น้องหนึ่งขวบ น้องสองขวบที่คนอ้วนๆน่ะ คนคนกลางเขา
ค่ะ อยู่กับแม่ในห้อง แต่เขาก็ว่าคนนี้แล้วก็มาหาพ่อ แล้วเข้าไปในห้อง พอดี เห็นว่า
ร่องน้ำถึงได้หมดค่ะเข้าไปเข้าไปข้างในมั้งทีนี้ก็ว่า เห็นเขาวิ่ง
นอกนู่นพอดีลูกสาวร้อง มันก็เลยกลับมาอีก คนสุดท้ายก็ดังเมื่อถูกนี่เลย ค่ะ นี่ฮะคือพี่เบญประภาเนี่ยอยู่ข้างบ้าน
ตอนที่เล่าให้เราฟังเนี่ยดูสีหน้าแววตารู้เลยว่าพี่เขาเครียดมากเลยว่าโอ้โหเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบต่อหน้าต่อตาอยู่เหมือนกัน ใช่
ทีนี้ต้องเท้าความนิดนึงว่ามันเรื่องอะไร
ทำไมคนร้ายถึงก่อเหตุโหดเยี่ยมขนาดนี้ยิงแบบยกครัวเลย
เรื่องนี้เนี่ยคือเราถามคนร้ายไม่ได้แล้วล่ะค่ะ
ยิงตัวตายไปแล้ว ยิงตัวตายไปเรียบร้อยแล้วแต่เราได้คุยกับพี่สาวของนายสายชนซึ่งเป็นคนร้าย
พี่สาวชื่อกานิกานวลจันทร์อายุสามสิบแปดปี
นะคะ นางสาวกันนิกาเล่าให้เราฟังแบบนี้ค่ะ
สายชนน้องชายของเธอเนี่ยกับครอบครัวผู้ตายนะคะ
มีปัญหาทะเลาะกันมาเกือบเดือนแล้ว ปัญหาเกิดจากเรื่องการสูบน้ำเข้าที่นาค่ะ เพราะว่าครอบครัวคนตายกับที่นาของนายสายชนเนี่ยอยู่ติดกันพอดี
นี่ค่ะผู้หญิงที่สวมหน้ากากอนามัยสีม่วงเสื้อสีขาวเนี่ย

เขาบอกว่าทะเลาะกันบ่อยมากระหว่างน้องชายกับครอบครัวคนตาย
ขึ้นโรงพักก็หลายรอบแถมยังไปต่อยกันบนโรงพักด้วย
ทีนี้คุณผู้ชมเดือนที่แล้วครอบครัวคนตาย

แล้วก่อนเกิดเหตุนะคะช่วงเช้านะตำรวจสพเกษตรสมบูรณ์อะ
นัดครอบครัวคนตายกับนายสายชนไปไกล่เกลี่ยที่โรงพักเองครับ

เพราะว่าฝั่งครอบครัวคนตายบอกว่าอยากให้นายสายชนเนี่ยขอขมาเขาด้วย
นายสายชนบอกไม่ผมไม่ขอขมาผมไม่ขอโทษ
สุดท้ายเลยกลายเป็นว่าไกลเกลี่ยไม่ได้แล้วแยกย้ายกันออกจากโรงพักไป

ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าน้องชายหายไปไหน
มารู้อีกทีก็คือตำรวจโทรมาบอกว่า
คุณน้องคุณเนี่ยไปก่อเหตุฆ่ายกครัวเขาสี่ศพนะ
แล้วสุดท้ายเธอก็เพิ่งมารู้ว่าน้องชายไปยิงตัวตายแล้วนะคะ
เธอบอกว่าน้องมีประวัติป่วยค่ะเป็นซึมเศร้าแต่ดื่มเหล้าเป็นประจำนะคะ
รักษาตัวที่โรงพยาบาลจิตเวทขอนแก่นมาหนึ่งปีกว่าแล้ว

ให้แจ้งความนะคะเหมือนที่ถามคนที่เขาลองจ่าวอันนี้

นี่ฝั่งญาติของนายสายชนมือปืนนะครับ

ก็ยิงตัวตายไปแล้วนั่นแหละนะ ฝั่งของบ้านที่เสียชีวิตสี่ศพเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
เราได้คุยกับลูกชายอีกคนนึงของนายสมศักดิ์นะฮะนายสมศักดิ์ที่เป็นพ่อของบ้านนะครับ
นี่ฮะ ชื่อว่ากัมปนาศอายุยี่สิบแปดปี นะครับ ค่ะ
คือทางน้องกรรมนาศเนี่ยบอกว่าพอรู้ข่าวว่าที่บ้านถูกยิงเสียชีวิตกันสี่คนเนี่ย
รีบมาเลย เพราะตัวเขาอยู่ขอนแก่น บ้านอยู่ที่ชัยภูมิ อืม ค่ะ
น้องกัมปนาศบอกว่าทางครอบครัวเนี่ยมีปัญหากับนายสายชนมือปืนมาเดือนกว่าแล้ว
เนื่องจากพ่อของเขาปล่อยน้ำเข้าไปในนาของนายสายชน
ซึ่งอยู่ติดกันนะ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่พฤษภาคมนี่ฮะ ค่ะ
นาตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับนาอยู่ติดกัน ติดกันแบบนี้เลย
มีแค่คันนาเป็นเนินแบบเนี้ยกั้นตรงกลางเท่านั้นเอง แล้วพ่อเขาเนี่ย
ปล่อยน้ำไปมันก็ไปเข้านานายสายชนนะครับ ทีนี้ก็ทะเลาะกัน ค่ะ อืม
เพราะนายสายชนเขาไม่พอใจบอกว่าจะไปทำให้ต้นกล้าในนาของเขาเนี่ยตายได้
ถึงขั้นที่นายสายชนเนี่ยมาชกต่อยพ่อเขา
แล้วขู่จะยิงทิ้งทั้งครอบครัวด้วย หลังจากวันนั้นพ่อเลยต้องไปแจ้งความนะฮะ
แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายกับนายสายชนแจ้งความไว้ที่สพเกษตรสมบูรณ์
เมื่อวันพุธที่ผ่านมาตำรวจนัดให้สองฝ่ายมาเจรจากลายเกลี่ยกัน
แต่นายสายชนไม่ยอมมา จึงนัดกันไกลเกลี่ยอีกครั้ง
ในเช้าวันนี้ ปรากฏว่าไกลเกลี่ยกันไม่ลงตัวนะฮะ
ญาติฝั่งของนายสายชน ก็เลยเข้ามาช่วย โดยบอกว่าเอาอย่างนี้
เดี๋ยวมาคุยกันที่บ้านดีกว่านะฮะคงจะไปคุยที่โรงพักแล้วก็ยังไม่ลงตัว
ทีนี้พอญาติญาติกลับไปหมดนะครับ นายสายชนเนี่ย
กลับเข้ามาที่บ้านของเขาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เอาปืนมาด้วย
แล้วมาไล่ยิงทีละคนเลยนะครับ ลูกชายของนายสายชนบอกกับเรานะครับ
บอกว่าก็เคยคิดอยู่ในใจว่าสักวันหนึ่งเนี่ยมันอาจจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เพราะรู้ว่านายสายชนที่มีเรื่องกับพ่อเนี่ยมีปืนแล้วเคยขู่จะฆ่ายกครัวด้วย
ตั้งแต่ตอนเกิดเหตุที่ถูกปล่อยน้ำเข้านาแล้วอะนะ คือตั้งใจกันอยู่ว่าจะเอาเรื่องทางคดี
ให้นายสายชนเนี่ยเข้าคุกให้ได้นะครับซึ่งเขาเองก็บอกกับครอบครัวให้ระวังตัวมาตลอดเหมือนกัน
แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาก่อน โอ้เรื่องมันเกิดมาเป็นเดือนกว่าแล้วครับผม แล้วเขามาขู่ถึงบ้านนี้รอบนึงไปแล้วครับผมเนี่ย ใช่ครับเขาจะฆ่าทั้ง
เขาก็บอกแต่นู่นแล้วผมก็บอกตำรวจไปแล้วว่าเขามีปืน ก็ไม่เห็นดำเนินการนี่ผ่านมาจนพ่อแม่ผมตายนะครับผม เรื่องที่เขามาปิดอันนี้ได้แจ้งความไหมเบื้องต้น ไปไปแจ้งแล้วครับผมก็วันเดียวกันนี้เขาต่อยพ่อผมไม่เลยครับ

ถ้ามันทำตรงนี้ได้มันก็ต้องทำเยอะกว่านี้ใช่ไหมครับผม

ตำรวจเขายังพูดเองว่าสืบมาแล้วไอ้เนี่ยไม่ธรรมดา
เขารู้อยู่ยิงปืนใส่คนนู้นนี่แถวบ้าน
เขารู้กันทั้งหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเขาก็ยังพูดถึงคนนี้เลยครับ
แต่ประเด็นที่ว่าตำรวจเขาไม่ดำเนินการให้ผม
มันแปลว่าแสดงว่ามันมันหมายความว่ายังไงกันเองครับผม
คนภาษาที่ไหนจะทำข้าวทำทำงานได้ครับผม

มันต้องไปดูในรายละเอียดกันอีกทีนึงนะ
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเออตกลงแล้วปล่อยแบบไหนอะไรยังไง
ใครปล่อยเข้าปล่อยออกไปผิดแบบไหนอะไรยังไง
แต่สุดท้ายเนี่ยมันมีเรื่องกันแบบนี้
ยิงพ่อยิงครอบครัวเขาตายถึงสี่ศพค่ะคือตามกฎหมายเนี่ย
ถ้าจะยึดเรื่องของอาวุธปืนเนี่ยคนที่มีปืนไว้ความครอบครอง
แน่นอนว่าคุณต้องขออนุญาตต้องมีทะบงทะเบียนถูกต้อง
แล้วเรื่องการประกอบใช่ไหมมันต้องแยกส่วนกระสงกระสุนกับตัวปืน
ค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันโอ้โหมันต้องคุยกันอีกในสังคมไทยแล้ว
เพราะว่าเนี่ยเหมือนกับที่น้องกัมปนาศเขาตั้งคำถามไงว่า
แล้วทำยังไงเนี่ยครอบครัวผมถูกยิงตายสี่ศพเนี่ย
กับคนที่มีปัญหากันแล้วมีปืนค่ะแล้วมันไม่เกิดอะไรขึ้น
สุดท้ายเนี่ยมันก็เอาปืนมายิงคนในครอบครัวผมตายสี่ศพอืม
แม้ว่าจะยิงตัวตายไปก็ตามแต่ว่าเขาตายสี่ศพอย่างนี้
ใช่แล้วสุดท้ายแล้วมันจะป้องกันยังไงได้บ้าง ครับ
ทีนี้คุณผู้ชมเราได้คุยกับพ่อของนายสายชนเป็นพ่อของมือปืนนะคะ
ก็ชี้แจงเรื่องชนวนเหตุเรื่องของที่นานี่แหละคือต้องบอกก่อนว่าที่นาเขาอยู่ติดกันเหมือนเมื่อกี้ที่เราให้ดูภาพใช่ไหมคะ
เนี่ยแล้วไม่มีคันนาที่มันขึ้นมาเป็นเนินนิดอยู่ตรงกลาง
ทางขวาเนี่ยคือที่นาของนายสมศักดิ์ครอบครัวผู้ตาย
ทางซ้ายคือที่นาของนายสายชนที่เป็นของมือปืน ครับ
จะเห็นว่าที่นาของนายสมศักดิ์เนี่ยสูงกว่าที่นาของนายสายชนอยู่นิดนึง อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีการปล่อยน้ำแน่นอนน้ำมันไหลจากที่ สูงลงสู่ที่ต่ำ อันนี้เป็นงาของพี่ สายชนนะครับ
ฝั่งนาของนายสายชนก็ต้องเป็นพื้นที่รับน้ำทีนี้เนี่ย
นายจารึกชาลีเปรียมพ่อนายสายชนบอกว่าคือจริงแล้วเนี่ย
เขาก็ปล่อยน้ำแบบนี้มาทุกปีนั่นแหละมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
แต่ว่าที่มีเรื่องกันเนี่ยเป็นเพราะว่าล่าสุดที่นายสมศักดิ์ปล่อยน้ำ
ตอนนั้นต้นกล้าในนาของนายสายชนมันยังเล็กมากอยู่กลัวว่าถ้ารับน้ำมากไปเนี่ย
เดี๋ยวกล้าจะตายนายสายชนเลยไปขอร้องบอกว่า
ปล่อยก่อนได้ไหม ปลูกข้าวเหมือนกันแต่คงจะปลูกไม่ได้พร้อมกัน
ใช่ไหม ทีนี้ฝั่งขวามือของนายสมศักดิ์ ใช่ค่ะ
ที่เขาสูงกว่า เขาอาจจะต้องการน้ำในช่วงนั้นเยอะกว่าหรือยังไรนี่แหละ ใช่
ก็ปล่อยน้ำเข้านาเขาค่ะมันก็ไหลไปฝั่งซ้ายของนายสมศักดิ์มือปืน
ถูกต้อง ซึ่งนายสมศักดิ์บอกว่าโอ้โหผมของผมยังเป็นต้นกล้าเล็กอยู่เลย
ใช่คือถ้าน้ำเยอะเกินไปมันอาจจะแบบเน่าแล้วก็ตายได้ก็เลยไปขอร้องบอกหยุดปล่อยน้ำก่อนได้ไหม
กล้าเขาจะตายแต่นายสมศักดิ์เนี่ยไม่ยอมหยุดปล่อยแล้วก็พูดประโยคนี้ว่าแบบ
ก็นาของเขาอะเขาจะปล่อยจะทำไมล่ะ อันนี้คือคำพูดที่พ่อของนายสายชนเล่าให้เราฟังนะ
ครับสุดท้ายแล้ววันนั้นเลยต่อยกันเลยค่ะวันนั้นเลยต่อยกันและเป็นที่มาที่ทางครอบครัวนายสมศักดิ์ไปแจ้งความ
แล้วต้องขึ้นโรงพักไปไกลเกลี่ย เขาก็ไม่ได้บอกดอกแต่ว่าเขาออกมาเห็น
เขาออกมาเจอน่ะ คือว่าผู้นี้สูบน้ำเขาแล้วเขาก็เลยบอกว่าคือว่าปิดทาง
น้ำมันกู เออนี่คือต้นเหตุแต่จำได้นะถ้ารู้จัก
ปกติทุกปีเขาปล่อยน้ำใส่นาตรงนี้ประจำ ก็ประจำแต่ว่าคือทุเทียนี่มันคือที่ว่าเข้าใจ
กันนะ เจ้าปล่อยข่อยก็ปล่อยเจ้าปล่อยข่อยก็ปล่อยวันนี้เขาก็คือแค่เขาแค่นี้
มันมีคนที่ไปสูบใส่ของกันหรอก แต่ว่าปีนี้มันเป็นจังหวะที่ข้าวของเรา
ยังโตไม่เต็มที่แมนแค่แค่นี้อ่าแล้วของเขาก็อยู่ที่รุ่ม
คือแนะนำเขาว่าเฮ็ดให้ดีว่าให้มันถือกัน
ก็บอกว่าพ่อก็พ่อก็ยอมรับนะว่าลูกพ่อทำผิดอะ
แต่ว่าจะยังไงลูกพ่อก็ยิงตัวตายไปแล้วเหมือนกัน
พ่อก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะซึ่งช่วงเย็นที่ผ่านมา
ญาติญาติก็นำศพนายสายชนมาสวดพระอภิษฐรรมเป็นคืนแรกที่วัดโนนมะเยา
จริงทีมข่าวเราได้เจอกับภรรยานายสายชนมือปืนด้วยนะคะ
แต่เธอบอกโหมันพูดไม่ออกจริง

ไม่รู้จะพูดอะไรเสียใจกับครอบครัวที่ถูกสามีกระทำแบบนี้
แล้วเธอเองก็ต้องมาสูญเสียสามีแบบไม่ทันตั้งตัวเหมือนกัน
เธอบอกเธอตอบอะไรไม่ไหวจริงร้องไห้จนเป็นลมไปเลยค่ะ
ทีนี้จริงแล้วก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายสายชนมือยิงกับครอบครัว
ฝั่งนายสมศักดิ์เนี่ยเขาไปไกล่เกลี่ยที่โรงพักแล้ว
อะไรนี่มันเป็นชนวนที่ทำให้เขากลับมาก่อเหตุโหดเยี่ยมแบบนี้
นางสาวจิรัชยาม่วงเปียญาตินายสายชนมือปืนนะคะ
ก็บอกว่าจริงเมื่อเช้าเนี่ยไปไกลเกลี่ยที่โรงพักกันแล้ว
จากกรณีที่ว่าถูกแจ้งความเรื่องที่ไปต่อยกันที่นาวันนั้นนะคะครับ
ข้อสรุปที่ได้ในการไกล่เกลี่ยคือฝั่งฝั่งโจทย์
ก็คือฝั่งครอบครัวนายสมศักดิ์บอกว่า
ขอเรียกร้องค่าสินไหมและขอให้นายสายชนกราบเท้าขอโทษ
นายสายชนบอกว่าเงินยินดีจ่ายนะแต่จะไม่กราบเท้าขอโทษ
ฝั่งครอบครัวนายสมศักดิ์ก็ไม่ยอมค่ะถ้าไม่กราบเท้าเขา
สุดท้ายก็เลยเจรจากันไม่ลงตัวตกไกลเกลี่ยกันไม่ได้

เธอบอกว่าสายชนคงจะเคืองคงจะแค้นใจที่จะต้องให้บังคับกราบเท้า
ตัดสินใจกลับมาก่อเหตุแบบนี้
ทางผู้เสียชีวิตก็ก็ไม่ยอม ก็คือไม่ได้ทำอะไรผิดก็คือจะจ่ายค่าเสียหายให้อยู่แล้วเพราะว่า เขาก็ คือขอขมานี่ถึงขั้นต้องกราบเท้าเลยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะก็คือว่าจะให้กราบเท้า ให้เอาขันดอกไม้ ไปขอขมา ค่ะ
แกมาเอาปืนที่บ้านแกมาเอาปืนที่บ้านแล้ว
แกก็จะไปไปบ้านผู้คู่กรณีค่ะ
ไม่พูดแกไม่อะไรมันเป็นเรื่องสะสมมานานนะคะ

แต่ก็ต้องฟังในมุมของทางฝั่งของบ้านที่เขามีกันที่เสียชีวิตทั้งสี่ศพด้วยนะ
เพราะว่าเรื่องของการปล่อยน้ำเข้าน้ำแบบไหนอะไรยังไง

ตำรวจคงต้องขยายผลเรื่องมูลเหตุต่อแล้วครับ
ใช่ค่ะ แม้ว่าฝั่งผู้ก่อเหตุจะเสียชีวิตเพราะว่ายิงตัวตายหนีความผิดไปแล้วก็ตาม
แต่มูลเหตุเนี่ยมันก็ต้องเอาให้สิ้นสงสัยกันด้วย
เห็นแล้วก็น่าเศร้านะฮะ ใช่ค่ะเหลือเด็กๆอยู่ในบ้านกันสามคนเท่านั้นเอง ครับ